เวลาเรารายงานข่าวน้ำท่วมแล้ว
พื้นที่ไหนนะมีฟาร์มจราเข้ใกล้

จะหลุดออกมาจะไปงับคนบ้าง
จะไปงับเด็กจะไปงับสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้
แต่ไม่ใช่ที่อำเภอโนนศิลาที่ขอนแก่นคุณผู้ชมฮะ

เห็นแต่ซากที่ทำอาหารเรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้ก็ขนลุกนะคือเห็นตรงหัวตรงตามันเนี่ย

แต่แต่เขาชำแหละเก่งนะ
ดูดิชำแหละยังเหลือแบบว่าแบบหนังสวยเลยอะ

คือเขาไม่ได้จะเอาไปกินอะไรต่อนะ จะไปสตาร์ฟฮะ เอาไปโชว์เออเป็นของตกแต่งในบ้าน ค่ะ อ๋อให้
แต่ไอ้ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่มากประมาณสักเมตรเดียวคุณผู้ชมฮะ
โดนฆ่าโดนชำแหละเนื้อเรียบร้อยเอาไปทำอาหารหมดเกลี้ยงแล้ว

ไปถามพี่ปัญญาหน่อยอายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
พี่ปัญญาเล่าให้ฟังว่าอ๋อจราเข้ตัวเนี้ย
พี่ชายเขาจับมาได้ตอนออกไปหาปลาที่หนองน้ำสาธารณะบ่อกระถินในอำเภอโนนศิลา
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นี่ นี่เลยฮะ
พอจับมาได้ปุ๊บลงมือชำแหละถลกหนังแร่เนื้อ
ไอ้ตัวแค่นี้มันจะได้เนื้อสักกี่โลดอม อุ้ยเยอะนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ได้เนื้อมาสี่กิโลกรัม อ๋อเหรอ
คือเวลาเรากินเนื้อวัว เนื้อวัวเนี่ยร้อยกรัมนี่ก็อิ่มแล้วนะ อ่า
ร้อยกรัมสองร้อยกรัม เอาพี่ เออไม่อิ่มไม่อิ่มพี่ไม่อิ่ม
เออพี่ไม่อิ่ม เออ พี่เบิร์ตกินไปครึ่งโลแล้วกัน
แต่จราเข้ตัวเล็กแค่นี้ได้เนื้อสี่กิโลกรัม
ก็มาทำอาหารร่วมกันครับมาทานร่วมกัน ไอ้จราเข้ที่จับได้ ครับ
เชื่อว่ามันคงหลุดมาจากฟาร์มที่อยู่ห่างจากชุมชนไปประมาณสามกิโลเมตรนั่นแหละ ฮะ
จากนั้นครับพี่ปัญญาก็เลยพาผู้สื่อข่าวอะเห็นจระเข้แล้วพาไปดูหนองน้ำซะหน่อย
จุดที่พบนี่แหละนี่เลยหนองน้ำอันนี้เลยครับ
ก็จะเห็นชาวบ้านบางส่วนนะ มาวางอวนดักปลากันอยู่
ไปถามชาวบ้านจนทราบว่าหนองน้ำจุดนี้เมื่อเดือนที่แล้ว
จริงมีจระเข้หลุดมาตัวหนึ่งนะ แต่ไอ้ตัวนั้นชาวบ้านยิงตายไป อืม
นี่จริงใช่ไหมแล้วถ้าไม่จริงอะ
จริงๆเจอตัวเดียวเอ๊ะแล้วไม่จริงอะ ถ้าไม่จริงก็เจอหลายตัว
เออแต่ไอ้ตัวที่โดนยิงตายไปก็ไม่ได้ไปไหนนะ
โดนเอาไปทำอาหารมาเหมือนกันผ่านไปไม่ถึงเดือนมาเจออีกตัวละ
ที่พี่ชายของพี่ปัญญาเนี่ยจับมาแล้วก็ทำอาหาร
พวกเขาก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะหลุดมาจากฟาร์มเลี้ยงที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนี่แหละ
ถามว่ากลัวกันไหมพี่กลัวกันไหมกลัวนะกลัวเวลาไปหาปลา
เพราะว่าส่วนใหญ่จะออกตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายจากจราเข้ที่มันหลุดออกมา
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบมาหาทางป้องกันซะหน่อย
แล้วฝากกำชับด้วยเจ้าของฟาร์มเลี้ยงจราเข้เนี่ย
ดูแลให้ดีอย่าปล่อยให้มันหลุดออกมาแบบนี้อีกนะครับ
เพราะว่าตัวเจ้าของฟาร์มเองก็จะเสียจราเข้ไปไง
ส่วนชาวบ้านเองก็กลัวว่าเดี๋ยวโดนงับขาเข้ามา
หมาเหมืออะไรมันจะโดนงับไปนะฮะค่ะ
นี่เนื้อที่เขาเอาไปทำอาหารนี่เขาทำเป็นอะไรเป็นสเต๊ะอะไรพวกนี้
พริกไทยดำ เออใช่กำลังจะพูดเมนูเดียวกันเลย
คือเขาบอกว่ารสชาติมันจะไก่ก็ไม่ไก่หมูก็ไม่หมูแต่มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวใช่ไหม
ผมเคยถามคนที่กินคือพี่เบิร์ดไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่เคย เออ พี่น้ำแข็งก็ไม่เคย คนที่เคยเขาบอกว่าเนื้อรสชาติเหมือนไก่เลยนะ
ใช่นี่ไงคือบางคนบอกว่าจะต้องแบบบีบมะนาวเพื่อดับแบบกลิ่น
อ่าใช่ เหรอเคยเห็นมันมีช่วงหนึ่งที่ที่แบบว่าโควิดหนัก
แล้วฟาร์มจราเข้เขาแบบขายไม่ออกขายไม่ได้ เขาไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือ ครับ
มีอยู่เจ้าหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เคยลองชิมเหมือนกันนะครับ
ทำเมนูอะไรได้บ้างคุณผู้ชมลองให้ความรู้เราทั้งสามคนหน่อยนะฮะ